ยังอยู่กันที่ไฟไหม้ครับมีบ้านสองหลังหลังนึงเนี่ยพลึบขึ้นมา
สักพักวอดไปอีกหลังหนึ่งแล้วสองหลังนี่นะ
มีผู้สูงอายุทั้งคู่ไปดูวินาทีนั้นครับ
เป็นในชุมชนบ้านท่าศรีธรรมตรอกสิริราชเขตเทศบาลเมืองยโสธรครับ
คนไหนช่วยได้ก็ช่วยกันหยิบข้าวของที่พอจะคว้าออกมาได้เนี่ย
เอาออกมาจากบ้าน จากบ้านต้นเพลิงนะครับ
บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับสอง แล้วก็ยังลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงด้วย

ดับเพลิงเนี่ยมากันสามคันเร่งระดมฉีดน้ำสกัดกัน
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ
แต่อย่างที่เห็นพอฉีดน้ำเข้าไปพอไฟดับ
แทบไม่เหลืออะไรฮะวอดเสียหายทั้งหมด
เพราะดีจริงไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ
ใครจะไปเชื่อฮะ นี่มีปฏิหารเลย
ขนมอเตอร์ไซค์ออกมาด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ยังสภาพดีอยู่
คุณตาสมชัยชัยภูมิอายุเจ็ดสิบห้าปีเล่าแบบนี้
คุณตาสมชัยเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบ้านต้นเพลิงเลย
ก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตากำลังเก็บจานไปไว้หลังบ้าน
ลูกสาวอาบน้ำอยู่ชั้นล่างแต่ตาเนี่ยได้ยินเสียงไฟปะทุ
ปุปุขึ้นมาเลยก็เลยขึ้นไปชั้นสอง
เปิดดูในห้องลูกสาว ไฟไหม้ห้องลูกสาวครับ
ก็เลยรีบหนีลงมาพร้อมกับบอกลูกสาวให้ออกมาจากบ้านเลย
อย่าไปอยู่นะไฟไหม้อยู่แล้วเนี่ย
ส่วนคุณยายหอมนิดพาณิชย์อายุหกสิบเก้าปี
อันนี้เป็นเจ้าของบ้านข้างกันครับ

เล่าไปก็น้ำตานองไปร้องไห้ไป

โอ้ยสงสารคุณยายอะ

อืม อืม